เชิญเลยนะคะใครมาแล้วก็นั่งรอได้เลยค่ะ
เดี๋ยวสักครู่เราก็จะแจกบัตรคิวแล้วก็รับบริการตรวจสุขภาพกันได้เลยค่ะ
เชิญค่ะเชิญค่ะเชิญนั่งเลยค่ะค่ะค่ะได้ค่ะเดี๋ยวมาดูแลนะคะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรู้ก่อนร้อนหนาวรายงานสภาพอากาศกันยามเช้า
วันนี้ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนตรงกับวันสาธารณสุขแห่งชาตินะคะ
เป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงกำหนดขึ้นนะคะ
เพื่อที่จะให้ความรู้แล้วก็ดูแลประชาชนเรื่องสาธารณสุข
และแน่นอนค่ะเรื่องของสาธารณสุขมันก็เกี่ยวยงกับเรื่องของสภาพอากาศด้วยเหมือนกัน
เพราะถ้าหากว่าสุขภาพแข็งแรงก็มีโอกาสเจ็บป่วยน้อยกว่า
เพราะฉะนั้นตรวจสอบกันหน่อยดีกว่าไหมคะว่าวันนี้สภาพอากาศแต่ละพื้นที่ของประเทศไทยเป็นอย่างไร
ดูจากโมเดลจำลองอากาศนะคะเช้าเช้านี้อุณหภูมิลดต่ำลงค่ะ
ส่วนยอดดอยค่ะอุณหภูมิสูงสุดที่เรียกว่าลดต่ำลงไปสูงสุดเนี่ยนะคะ

เพราะฉะนั้นพื้นที่นั้นเกิดน้ำค้างแข็งด้วย
ส่วนช่วงบ่ายค่ะคุณผู้ชมอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นมา
เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสามสิบองศาเซลเซียสนะคะ
กรุงเทพมหานครรู้สึกได้ประมาณ สามสิบห้า องศาเซลเซียสนะคะ
ลักษณะอากาศภาพรวมนะคะยังคงมาจากปัจจัยอากาศ
คือมวลอากาศเย็นจากจีนนั้นแผลลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน
ขณะที่ตอนใต้ก็มีมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ
ทำให้ภาคเหนือก็หนาวและเย็นในบางพื้นที่นะคะ
รวมไปถึงภาคใต้เองก็ฝนตกหนักด้วยเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นอากาศต่างคั่วแบบนี้ดูแลรักษาสุขภาพ

โดยเฉพาะอีสานและเหนือนะคะใครอยู่บริเวณยอดดอยยอดภู
ณหภูมิหลักเดียวค่ะประมาณ ห้าถึงสิบห้า องศาเซลเซียส
ส่วนพื้นราบประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส
ส่วนภาคกลางภาคตะวันออกอากาศประมาณกลาง
ส่วนภาคใต้คุณผู้ชมต้องย้ำกันให้ดีเพราะว่าฝนตกหนักประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่อยู่
แถบจังหวัดชุมพรลงไปนี่นะคะคลื่นสูงประมาณสองเมตรนะคะคุณผู้ชม
ส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรขณะที่ฝั่งอันดามันตกน้อยกว่า
แต่ก็มีคลื่นสูงเช่นเดียวกันบางพื้นที่เกิดดินคนถล่มน้ำป่าไหลหลากแล้ว
อันนี้ขอเตือนพ่อแม่พี่น้องภาคใต้เตรียมรับมือกันหน่อย
เพราะว่าจะมีฝนตกยาวต่อเนื่องถึงสามสิบพฤศจิกายนส่วนพ่อแม่พี่น้องกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
เช้านี้อากาศดีมีเมฆบางส่วนนะคะกลางวันฟ้าโปร่งอาจจะทำให้รู้สึกร้อนแสบผิวกันได้
เตรียมผ้าหรือโลชั่นเอาไว้ทาเพื่อปกป้องผิวของเรากันด้วย
ถ้าหากว่าใครไม่ดูเรื่องของสภาพอากาศให้ดีท่านอาจจะเจ็บป่วยก็ได้
แล้วก็ต้องมาดูแลสุขภาพวันนี้ก็เชิญมาใช้บริการตรวจสุขภาพกันได้
หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนในที่เกี่ยวข้องกับสาธารณสุขที่ให้บริการกันด้วย
เอาล่ะ ได้เวลาแล้วค่ะคุณผู้ชมจะต้องมาดูแลพ่อแม่พี่น้องประชาชน
ขอลากันไปก่อนให้ทุกท่านสุขภาพดีมีความสุขนะคะสวัสดีค่ะ
เชิญเลยค่ะ
นี่ลูกค้ารายแรกของดิฉัน